อาจารย์ที่ไหนพระที่ไหนเก่ง

ประเทศไทยแล้วครับ ก็ขอบคุณ

ค่ะคุณเป๊กกี้ ไป ไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำลู
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท คุณเกดแก้วร้อง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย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
นาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
คุณผู้ชมก็จะได้พบกับเราสองคน
และรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
อยากจะบอกกันว่ารายการนี้เขามีมานานแล้ว

เพียงแต่ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะครับ

ครบสิบเพลงเมื่อไหร่รับไปเลยจากรายการของเรา
ล้านบาท

แล้วก็อยากจะบอกผู้เข้าแข่งขันที่อยากจะสมัครมาว่า

เรารออยู่เรารออยู่นะครับคิวอาจจะยาวนิดนึง

แต่ว่าก่อนจะมาออกนะคะระหว่างที่ดูรายการของเราไปด้วย

ถ้าอยากสมัครมาในรายการของเรา

เพราะว่ายิ่งร้องเยอะก็ได้เงินเยอะค่ะ
คุณผู้ชมคะเหมือนคนนี้ค่ะ
เธอเป็นผู้หญิงที่อยู่บ้านทั้งวันค่ะ
อยู่บ้านทั้งเดือนค่ะอยู่บ้านทั้งปีค่ะ
เนื่องด้วยเดินไม่ได้ค่ะเดินไม่คล่อง
อยู่บ้านจนเป็นสภาวะซึมเศร้า
ดีนะคะที่เขามีสามีที่ดีที่รักเขามากเลย
ทำให้ชีวิตของเขาอยากจะอยู่กันไปนาน

ย้อนหลังดูภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันอีกสักรอบหนึ่งก่อนค่ะ
ชื่อเกรดแก้วนามสกุลปฐุมไทย
ชื่อเล่นชื่อจิ๋มอายุสี่สิบสองปี
อาศัยอยู่กับแฟนแล้วก็ลูกสาว
สามีอายุหกสิบค่ะห่างกับสามีสิบแปดปีค่ะ
เขาเป็นคนดีเป็นคนรักลูกรักเมียรักครอบครัว

ชื่อน้องคณิ้งอายุสามขวบครึ่งค่ะ
ผมชื่อเซฟครับ อายุ หกสิบ ปี
เป็นแฟนของจิ๋มจิ๋มเป็นคนดีทีเดียวเลยครับ
แต่น่าสงสารตอนนี้แกป่วยเป็นกระดูกทับเส้น
ทั้งปวดทั้งร้อนชาไปทั้งขาครับ
ยืนนานไม่ได้ครับยืนไม่เกินห้านาทีก็ต้องนั่ง
ทุกวันนี้เขาเขาเดินไม่ปกติคนนะครับมันเขาเอียง
น่าสงสารมากต้องดูลูกอยู่คนเดียวที่ห้องอะครับ
ทำอะไรช่วยแกไม่ได้นอกจากเลี้ยงลูก
แค่พอกระเถิบกระเถิบเอาลุกเดินลำบากค่ะพี่
ทุกวันนี้สงสารแฟนค่ะคือเขาเป็นภูมิแพ้ค่ะเป็นอย่างหนักเลย
ไปโดนควันโดนฝุ่นโดนอากาศเขาก็ไอทั้งไอทั้งจามค่ะเป็นเยอะ
จนหมอบอกว่าคุณเป็นหลอดลมตีบนะเนี่ยนอกจากนี้แกเป็นโรคริดสีดวงด้วยค่ะ
เวลาเราถ่ายมาแล้วเหมือนกับมันไปเสียดสีกับกับหัวมันนะคะ
แล้วมันก็แตกพอแตกแล้วเลือดมันจะออกพุ่งจี๊ดจี๊ดจี๊ดออกมาเป็นเลือดสดๆเลยค่ะ
หมอว่าคุณอยู่ได้ยังไงเลือดคุณเหลือแค่นี้
กลัวถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแกไม่อยู่กับเราแล้วอย่างนี้ลูกก็เล็ก
แล้วเราก็ร่างกายก็ไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยคือถ้าไม่มีแกคนหนึ่งตายเลยค่ะ
บอกตัวเองตลอดเวลาคือเราตัวเราเนี่ยป่วยไม่ได้
ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายสู้สุดๆเพื่อลูกเพื่อเมียทุกวันนี้ครับ
เนี่ยค่ะลูกสาวชื่อน้องคณิ้งห่วงอนาคตเขาอะค่ะ
เขาเกิดมาแล้วพ่อแม่ก็แก่แล้วแล้วแม่ก็ไม่สบายอย่างนี้
ไม่รู้จะอยู่เห็นความสำเร็จของลูกหรือเปล่าค่ะ
รักแม่ค่ะ แม่สู้ๆนะคะ สองขาคู่นี้ ที่มันเคยเดินเคียง
สองแก้มที่เคยมอบให้ บ่เสียดายมันดอกอายจ้า ได้ครับ

ก็ย้ำเรื่องราวภาพชีวิตของเธออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับเราแล้วนะครับขอต้อนรับคุณเกดแก้วนะครับ
ขอเอาความเจ็บปวดที่หลังมาเป็นพลังสู้ เพื่อครอบครัว
สวัสดีครับคุณเกดแก้ว
ขอต้อนรับคุณเกดแก้วเป็นครั้งที่สี่แล้ว
วันนี้มาเหมือนเดิมค่ะมากับคุณแม่แล้วก็คุณสามีนะคะ
คุณแม่ทองขันแล้วก็คุณพี่เซฟนะคะสวัสดีค่ะ
ก็เป็นคู่ชีวิตนะครับของคุณเกดแก้ว
แล้วก็มีคุณแม่แล้วก็น้องคณิ้ง

ระหว่างที่พี่เกดแก้วล้มป่วยลงนะตั้งแต่ไม่สบายเนี่ยสี่ปีเนาะ
สามีก็ดูแลมาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นการ ออกบ้านแต่เช้าไปขับมอเตอร์ไซค์ไปทั้งวัน
ต้องเอาข้าวมาส่งเอาน้ำมาส่งหาขนมให้ลูกกินหาขนมให้เรากินวันไหนที่เราจิตตกมากมาก
สามีก็ต้องพาเราไปขับรถเล่นดูแลเราเป็นอย่างดีตลอดสี่ปีที่ผ่านมา
ค่ะเรียกกันว่าไม่ว่าจะงานข้างนอกหรือว่าการดูแลภรรยาก็ทำ
แบบสุดตัว สามีเคยบ่นเหนื่อยให้เราฟังบ้างไหมคะพี่เกดแก้ว ไม่
เคยบ่นค่ะเขาจะไม่บ่น
เขาเขาจะทำอย่างเดียวค่ะคือทำแบบไม่
ฝืนนะคะเขาจะทำจนเรามองเห็นเขา
จนเราบอกโอ้เขาเหนื่อยมากแต่
เขาไม่เคยพูดอะไรเลยเราเนี่ยก็เลย
ไม่รู้จะช่วยหรือจะช่วยยังไงเนี่ย

เก็บมาคิดอยู่คนเดียว คิดอยู่คนเดียว
ของเป็นโรคซึมเศร้า
มันมีเรื่องอะไรมากที่สุดในจำนวนที่มันเข้า

แบบไม่ไม่ฝืดเคืองแล้วก็ไม่เจ็บขนาดนี้แล้วคือไป
ไหนก็ไปด้วยกันได้ ค่ะ ค่ะอันนี้เรื่องนี้เยอะสุด นี่คือคำ
ถามวนที่มันตีรวมอยู่ในนั้น ก็อยู่อย่างนั้นนะคะ
ค่ะแต่พี่เขาพี่เซฟเนี่ยเขาก็จะคอยให้กำลัง
ใจแกจะคอยดูตลอดว่าจิ๋มอย่างนี้นะ
คนอื่นเขาแย่กว่าเราอีกนะดูอันนี้นะ
คนนั้นคนนี้แกจะเอามาเปรียบเทียบให้

นึกถึงแม่นึกถึงลูกแล้วขั้นตอนการรัก
ษาล่ะคะไปรักษาอะไรยังไงบ้าง จิตแพทย์
ท่านก็จะถามว่าตอนนี้ คือคิดอยาก
ฆ่าตัวตายไหม คำถามแรกเขาจะถาม คำถามแรก
พี่ตอบเขาว่าไงเขาบอกว่ามันก็
มีเป็นบางครั้งแต่ค่ะแต่ว่าไม่บ่อยทีนี้พอหมอ
ให้ยาเรามาทานแล้วเป็นยังไงบ้างพี่เกดแก้ว
มันจะทำให้เหมือนมันไปปรับเคมี
เคมีให้สารให้เราหลังค่ะค่ะก็ดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
นอกจากแพทย์แผนปัจจุบันคุณหมอที่เป็นจิตแพ
สามีก็ต้องพาเราไปขับรถเล่นดูแลเราเป็นอย่างดีตลอดสี่ปีที่ผ่านมา
หาพระค่ะมันมันเหมือนกับเรามีที่พึ่งทาง

ใช่ไหมคะพี่เซฟ แต่ก่อนเราก็ไม่คิดว่าจะ
โดนของค่ะแต่มาสังเกตตอนหลังหลังเนี่ยคนคนเขาบอกมา
ดูวันพระดูอาการแฟนเธอเป็นยังไงสังเก
ดูตอนวันพระวันพระจะเป็นมากใช่ไหมพอถึงวันพระ
ปุ๊บเนี่ยแฟนผมมันจะจะร้อนอะร้อนหวาดระ

กว่าวันปกติ ค่ะ จะหนักกว่าปกติ แล้วทีนี้ กินยาซึม

ที่ไหนพระที่ไหนเก่ง กล้าสามารถ ก็พา กันไป
ก็พากันไปทั่วประเทศไทยแล้วครับ หมดไปกัน

แต่ท้องลูกคนนี้ เคยมี

แล้วทีนี้กินยาซึมเศร้าก็ไม่เป็นผล

แค่ดีขึ้นนิดหน่อยแล้วมันจะไม่หายครับ

ตรงไหนที่เขาว่ามีอาจารย์
มีของดีสามารถทำให้อาการดีขึ้นได้

นั่นก็หมายความว่าพี่เซฟมั่นใจว่าพี่เกดแก้วโดนของแน่

นี่ถือว่าอาการทุเลาดีขึ้นบ้างหรือยัง
ทุกวันนี้ผมได้คาถาจากพ่อมา
ก็ถ้าของขึ้นเขาเรียกว่าของขึ้นนะครับภาษาชาวบ้าน

ก็เรียกว่ารักษากันทุกทางทุกแผน
แผนปัจจุบันแผนโบราณ
หมดไปประมาณเท่าไหร่ครับคุณเชฟ

กับการรักษาที่เขาป่วยแล้วก็เป็นเมียเราเราต้องรับผิดชอบ
เพราะเรามีหน้าที่เป็นสามีเราต้องดูแลให้ถึงที่สุด
จะมีเท่าไหร่แล้วก็ต้องหามาหรืออะไรให้เขาหายให้ได้ครับผม

แค่ฟังก็ยังทราบซึ้งใจเลยนะคะ
มั่นใจว่าพี่เกดแก้วเอง
คนที่ได้รับความรักความเอาใจใส่อย่างเต็มที่จากพี่เซฟ
เธอคงทราบซึ้งใจไม่น้อยนะคะ
และเราจะทราบซึ้งใจกว่านี้ถ้าพี่เกดแก้วทำได้ตามเป้าหมาย
เพราะว่าตอนนี้คุณป่าขาถึงเพลงที่สี่แล้ว

ทำไปแล้วร้องไปแล้วสี่เพลงได้ไปแล้วหกหมื่นบาท
ตัวช่วยอยู่ครบยังไม่ได้ใช้เลย

คือยังไงเนี่ยเจอแน่เจอแน่
ถ้าไม่ใช้แล้วร้องได้เนี่ยเราไม่เสียดายค่ะ
มันจะไปเสียดายตรงที่ร้องไม่ได้แล้วไม่ได้ใช้เนี่ยค่ะ
ถ้ามาแล้วจงเล่นตามเกมค่ะ
ขอให้พี่เกดแก้วโชคดีกับเกมที่เหลืออยู่

ถ้าพร้อมมาเลยครับ

อินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
ทบทวนตรึกตรองให้ดีค่ะ

แต่ว่าก็ไม่มั่นใจที่ว่าตัวเองจะร้องได้ขนาดไหนค่ะ

เพราะว่ามันไม่ได้ซ้อมเต็มที่

ตอนนี้สิทธิ์ของคุณเกดแก้วก็เหมือนเดิมนะครับ
ถ้าไม่อยากเล่นต่อบอกว่าหยุดก็รับหกหมื่นบาทก็ได้
แต่ถ้าสู้ต่อเพื่อไปถึงหนึ่งแสนก็จะต้องยอมเสี่ยง
ถ้าร้องผิดก็จะเหลือครึ่งหนึ่งตลอดนะครับ

จะสู้หรือจะหยุดครับ

เพลงนี้ ใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้นะครับ ใช้ค่ะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ

สถานการณ์อย่าลืมว่าเรามี
แรกแผ่นไหนครับ เลือกแผ่นที่
เชื่อสามีเนาะ เลือกแผ่นที่ห้านะครับมาดูกันตัวช่วยจาก
แผ่นที่ห้านะครับตัวช่วยคือ ร้องผิดได้หนึ่งคำ
ร้องผิดได้หนึ่งคำหมายความว่าถ้าเกิดร้อง ผิด คำหนึ่งคำหนึ่งคือเช่นฉันเธอเขาเนี่ยนี่คือหนึ่งคำ
ค่ะร้องผิดถือว่าไม่ผิดแค่คำเดียวนะครับค่ะพอไหมคะพอค่ะพอเหรอฮะ
เกดแก้ว ทบทวนให้ดีนะอันนี้น้องไม่ได้ว่าอยากจะให้พี่แบบใช้ตัวช่วยให้หมดไปเลยหรืออะไร
แต่ถ้ามันพอจริงอย่างที่พี่ว่าปลอดภัยร้องแล้วได้เงินก็ยินดีด้วย
ลองทบทวนดูค่ะ นะครับ ค่ะ พอพอแน่นะค่ะเอาละครับ
ถ้าไม่ใช้ก็ตั้งสติให้มั่น ทบทวนเนื้อให้ดี ดีนะฮะ นะครับ
อยากพูดอะไรกับสามีไหมคะก่อนจะร้อง ก็ จะทำให้เต็มที่แหละพี่เซฟ
เพื่อครอบครัวเรา อ่า สู้สู้ นะครับสู้นะครับสู้ด้วยสตินะครับ
เอาละครับ เพลงที่ห้าครับเพลงนี้มูลค่า แปดหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ

เตรียมจะไปแล้วใช่ไหม
ก็เห็นเธอเปลี่ยนไปจนอยากรู้
เธอเย็นชาเธอห่างเหิน
จับมือเดินกับใครอยู่
พักหลังอยู่กับฉันเหมือนจำทน
ไปแอบคบกันนานหรือยัง
กินข้าวกี่ครั้งดูหนังกันกี่หน
จะเลือกเขาแล้วใช่ไหม
เหมือนอยากไปใจร้อนรน
อดทนคุยเรื่องเราได้ไม่นาน
ส่งเสียงดัง ว่ารำคา
ก่อนหลุดคำนั้นยืนยันว่าจะไป

พูดเบาก็เจ็บ
แค่เธอไม่เก็บฉันไว้ในหัวใจ

พูดเบาก็เจ็บ
เมื่อเธอเลือกเก็บรักเขามาแทนที่ใจ
เยื่อใยบางบาง ฟางเส้นสุดท้า
เมื่อเธอตั้งใจมาก
เมื่อเธอตั้งใจทำลาย
หนักเบาก็ขาดอยู่ดี
เมื่อใจเข้มแข็งไม่พอ
เจ็บก็จะรอรอเธออยู่ตรงนี้
คำว่าเราจบกัน
ฉันนั้นเข้าใจดี
แต่ยังไม่มีวิธีจะลืมกัน

เมื่อกี้ก็เลยใช้คำว่าโอเคนะ

ครับ คุณเกดแก้วร้อง